ดังนั้นเราไปดูในพื้นที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะครับ

เจ้าหน้าที่เขาก็ออกตรวจสอบ พื้นที่แล้ว ครับสถานการณ์ฉุกเฉิน
นี่คือบริเวณลานอนุสวรี สามกษัตริย์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ นะครับในเขตความ ที่ ทั่วราชอาณาจัก
นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์นะครับ

เป็นประธานครับปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ในการออกตรวจพื้นที่
แล้วก็ตั้งจุดตรวจ สี่สิบเจ็ด จุด
หนักในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่แล้วครับ
ตอนที่ตามเวลาเคอร์ฟิลล์

ก็ไม่มีคนไม่มีประชาชนออกมาแล้วล่ะครับ
ก็มีแต่เจ้าหน้าที่ที่ไปตั้งด่านตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะนี่บรรยากาศที่เชียงใหม่
ทีนี้มาดูที่ลำปางกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

รวมถึงเจ้าหน้าที่สามร้อยกว่าคน
ก็ไปตรวจตราความเรียบร้อยในตัวเมืองลำปาง
แล้วก็ที่บริเวณหน้าตลาดสดโต้รุ่งหลักเมือง

ที่มาตั้งแผงขายผักขายของต่าง
ทีนี้ผู้ว่าก็เลยต้องเข้าไปคุยเลยค่ะ

แล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เข้าใจ
เก็บของกลับบ้านกลับไปก่อนไง

ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือที่ขอนแก่นนะคะ

ก็มาตรวจตราบรรยากาศพื้นที่ต่าง
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าเองก็ต้องปรับตัวแล้วค่ะ

แต่หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม้ได้รับผลกระทบ
แต่ก็ต้องช่วยกันให้ความร่วมมือ
เพื่อให้วิกฤตนี้ผ่านพ้นไปได้นะคะ
โดยที่ตลาดร่วมจิตในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
คนที่เคยขายกลางคืนก็ปรับตัวมาขายกลางวัน
เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวต่อไป
ไปดูที่สุพรรณบุรีกันบ้างนะฮะ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ออกตรวจกันเข้มข้นเลยล่ะครับ
เจ้าหน้าที่ สองร้อยห้าสิบ นาย ยานพาหนะ สามสิบห้า คันออกตรวจพื้นที่
เพราะว่าช่วงเวลาใกล้สี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้นะครับ
ถนนสายต่างภายในตัวเมืองสุพรรณบุรีเนี่ย

แต่ก็ยังพอจะมีรถวิ่งอยู่บ้างนะครับ
ซึ่งก็ได้มีการตรวจว่าคนในรถ

อ้าวรีบกลับเข้าบ้านถึงทันไหมเนี่ยก่อนสี่ทุ่มนะฮะ
ถ้ามันไกลหรือว่าถึงไม่ทัน
ไม่ต้องบึงมากกลัวเรื่องของอุบัติเหตุด้วย

ทุกคนทุกคันเลยให้ความร่วมมือ
พอสี่ทุ่มปุ๊บนี่ตำรวจก็ดูซิว่า

ปรากฏว่าทุกสายของถนนเงียบเลย
ไม่มีรถสัญจรผ่านไปมาถือว่า
เป็นการให้ความร่วมมือนะครับ
ขณะเดียวกันได้มีการออกคำสั่งประกาศ
อำเภออูทองของสุพรรณบุรียกระดับ
เป็นพื้นที่เสี่ยงที่จำเป็นต้องคุมเข้มขึ้นนะครับ

พบผู้ป่วยติดเชื้อ สี่ คนมาจากพื้นที่อู่ทอง
ดังนั้นนะฮะเพื่อให้เข้มข้นในมาตรการต่างนะครับ
ก็จะต้องป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นะฮะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่ปราจินบุรีกันบ้างค่ะคุณผู้ชม

ก็ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ออกตรวจตราสถานที่ต่าง

ถึงแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
บรรยากาศในพื้นที่ตลาดสดเทศบาลเมืองปราจินบุรีเนี่ย

เขาก็ปิดร้านกันตั้งแต่หัวค่ำเลยค่ะคุณผู้ชม
รีบกลับบ้านก่อนจะสี่ทุ่ม
ดูสิคะเมื่อคืนนี้ถนนในเขตเทศบาลเนี่ย
ก็มีปริมาณรถเบาบางลงนะคะ
ใช่ค่ะมาดูที่นครนายกกันบ้างนะคะ
ด้านนายนัทพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก
ปล่อยแถวออกตรวจตราตามพระราชกำหนดฉุกเฉิน
รวมทั้งเป็นการป้องกันปราบรามการกระทำผิดกฎหมายทุกประเภท

การรวมกลุ่มมั่วสุมแข่งรถซิ่งด้วยนะคะ
ซึ่งตรวจตราดูแล้วก็พบว่าประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ไม่มีใครออกนอกเคหาสถานในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์เลยนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่เกาะสมุยสุราธานีกันบ้างนะครับ
เลียบชายหาดเฉวงซึ่งเป็นพื้นที่ย่านเศรษฐกิจหลักของสมุย

ร้านทุกร้านต่างพากันปิดให้บริการหลังเวลาสี่ทุ่ม
จนทำให้ถนนเส้นดังกล่าวมืดสนิท
โดยภาพรวมในคืนแรกก็ถือว่าทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ส่วนที่ตัวเมืองเนี่ยนะคะที่ตัวเมืองสุราชเนี่ย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราชอย่างนายวิชวุฒิจินโต
ก็ปล่อยแถวกำลังเจ้าหน้าที่กว่าสองร้อยนาย
ก็ไปตรวจการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ช่วงเคอร์ฟิลล์ค่ะ

ส่วนใหญ่ก็ไม่ออกมาข้างนอกอยู่ในบ้าน
พักผ่อนกันตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่เลยนะคะ
ไปที่เทศบาลนครหาดใหญ่สงขลานะคะ
เจ้าหน้าที่กว่าห้าร้อยนายออกประชาสัมพันธ์

ก็พบว่าบรรยากาศภายในเมืองหาดใหญ่ก็เงียบเหงาหน่อยนะคะ
โรงแรมร้านค้าต่างก็ปิดทั้งหมด
โดยเจ้าหน้าที่นั้นก็แบ่งการทำงานออกเป็นสามชุด

แล้วก็เข้มงวดตรวจตรากวดขันตามพื้นที่ต่าง

ครับไปดูที่สงขลากันบ้างนะครับ
บริเวณสะพานตินสุรานนท์ตำบลเกาะยอ
ก็มีรถของประชาชนที่เดินทางจากอำเภอหัดใหญ่และอำเภอเมือง
ก็ทยอยกลับบางตานะฮะ
ก็ดูสิบนสะพานไม่มีรถเลย
หรือว่าใครที่รีบกลับบ้านเนี่ย
ก็พยายามที่จะเดินทางเข้าบ้านให้ทันก่อนสี่ทุ่ม
ช่วงของการเคอร์ฟิลล์นะฮะ ถูกค่ะ